รับของรางวัลบริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณอาน้ำอ้อยนะคะ

อ่าเราจะถ่ายภาพภาพหมู่นะคะ

อยากได้ไหมอยากได้ เอาไม่อยากเหรอ

เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญคุณ
ขึ้นมอบตุ๊กตานะคะ

โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฮนรี่ค่ะ